เกี่ยวกับการเอาเหรียญและเอาช้อนไปติดแขน
ข้างที่ได้รับวัคซีนมาเมื่อวานนี้เรานำเสนอแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นลักษณะของคลิปจากโลกออนไลน์
แต่ทีนี้เขาบอกว่าชาวพยาวมีการทดลองกันแบบจริงจังเลย
แกว่งก็ไม่หลุดใช่ไหมพี่ไปฉีดอะไรไหมเฮียไปฉีดอะไรไหม เข็มสองเลยใช่ไหมมันทำไมติดอย่างเงี้ยช้อนดิมันห้อยโหนอย่างเงี้ย แอคต้าเข็มสองครับ คือเมื่อวานเนี่ยก็เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม
ที่เขาก็มาชี้แจงว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันหรอก
มันไม่มีโลหะอะไรในวัคซีนหรอก
มันเป็นเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำตัวเหนียว

ก็มีการทดลองเอาเหรียญเอาช้อน
ที่เป็นโลหะมาแปะติดกับแขนนะคะ

ปรากฏว่าแบบเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

แกว่งแขนก็ไม่หล่นนะคะแต่สำหรับเขามีการทดลอง
แต่สำหรับคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมา

บ้านดิฉันมีมีคุณพ่อคุณแม่ฉีด
ขออ่านอีกสักครั้งนะคะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำคณะภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าตอนนี้ในประเทศไทยมีคน
เอาช้อนเอาซ่อมเนี่ยมาติดแขนโชว์กันใหญ่เลย
สาเหตุที่ทำให้ช้อนติดที่แขนเพราะ
ตัวเหนียวจากการที่มีเหงื่อตามผิวหนัง
ลองไหมล่ะถ้าอาบน้ำล้างตัวเอาแป้งฝุ่นโรย
ช้อนไม่ติดง่ายอย่างนั้นแล้ว
อาจารย์บอกแบบนี้อันนี้เป็นคลิปของเมื่อวานนะคะ
ด้านอาจารย์ออสหรือว่ารองศาสตราจารย์
ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เฉลยถึงสาเหตุที่มันติดแขน
เกิดจากอะไรอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
ให้ฟังอีกหนึ่งท่านไปฟังเสียงท่านเลยค่ะ

คำอธิบายง่ายมากๆไม่มีอะไรเลยนะครับ
ก็คือเหงื่อกับพื้นผิวสัมผัสนะครับของโลหะ
ซึ่งมันจะเกิดการ ยึดเกาะกันโดย แรง ยึดเหนี่ยวระหว่างผิว
แรงยึดเหนี่ยวระหว่างผิวก็คือเหงื่อที่ผิวของเราเนี่ย
จะมีรูขุมขนซึ่ง มันจะสามารถติด กับวัตถุได้ง่ายนะครับ
นะฮะเหมือนเหรียญเหมือนอะไรเงี้ยก็ติดได้นะครับ
เหมือนอาจารย์น็อตสาธิตให้ดูสดๆอย่างเงี้ยเหรียญสิบก็ติดได้เช่นกันนะครับ
หรือแม้แต่มือถือเนี่ยนะครับมือถือก็ ติดได้นะครับ
เปลี่ยนอันก็ได้นะครับมือถือก็ติดได้เช่นกัน
ก็คือเหงื่อนะครับอันนี้แขนขวานะครับ
จะนัดฉีดยาแขนซ้ายเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เป็นปรากฏการณ์ตามปกตินะครับที่ เมื่อเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะนะฮะ
ก็ ติดวัสดุที่มีพื้นผิวหรือว่าน้ำหนักไม่หนักมากได้เช่นกัน
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปตื่นตกใจแล้วก็คนละเรื่องเดียวกันเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการฉีดยาฉีดวัคซีนเลยนะครับ
คนละเรื่องเดียวกัน ไม่เกี่ยวกันเลย
อาจารย์ถึงขั้นโชว์มือถือเนี่ยหนักกว่าช้อนนะ ติด ค่ะ
ก็ยังอยู่ได้ อืมมันไม่มีใครทดลองเล่นไง
ก่อนว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการฉีดวัคซีนมันติดได้ไหม
มันก็อาจจะติดได้เหมือนกัน อืม อะแล้วแต่อยากทดลองก็ได้
ก็เป็นการทดลองดูนะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียว